มาดูเรื่องนี้ก่อนเลย

เขามีสองเหตุการณ์ซ้อนกันเอาเหตุกราดยิงก่อนเป็นคนร้ายค่ะ
ไปก่อเหตุใช้อาวุธสงครามกราดยิงที่หน้าบ้านของชาวบ้านในชุมชนลำปำ
ปรากฏว่าเหตุการณ์นี้บ้านได้รับความเสียหายแต่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ
ส่วนอีกเหตุการณ์เป็นเหตุการณ์รถชนกัน
ถามว่าสองเหตุการณ์เนี่ยมันมีส่วนเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกันยังไง
เดี๋ยวเล่าให้ฟังแต่เกี่ยวข้องกันแน่นอนนะคะ
นี่คือสภาพบ้านค่ะคุณผู้ชม
ร่องรอยความเสียหายที่เกิดขึ้นที่บ้านของนายละเอียด
ภัยมณีอายุหกสิบเก้าปีนะคะ
ซึ่งอยู่ภายในซอยสามสิบถนนอภัยบริรักษ์
ตำบลลำปัมอำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุงค่ะ
เที่ยงคืนของวันที่สิบแปดมีนาคมที่ผ่านมา
คนร้ายสองคนใช้อาวุธปืนสงครามยิงถล่มใส่บ้านพักของนายละเอียด
ซึ่งนายละเอียดเนี่ยเป็นหัวหน้าศูนย์ประสานงานเทศบาลเมืองพัทลุงในชุมชนลำปำ
พลุนทั้งรูทะลุทั้งหลังแบบนี้นะคะ
แต่อย่างที่บอกไปเคราะห์ดีมากที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือถึงขั้นเสียชีวิตค่ะ
ส่วนเพิ่มเติมนะคะตำรวจไปตรวจสอบเพิ่มเติม
โอ้โหเยอะนะก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานค่ะ
เราไปถามเจ้าของบ้านไปถามคุณละเอียดคุณละเอียดมันเกิดอะไรขึ้น
นี่ค่ะท่านนี้ค่ะคุณละเอียดเล่าบอกว่าขณะที่ตัวเขาภรรยาแม่ยายพร้อมกับหลานสาว
กำลังจะนอนอยู่ภายในบ้านแล้วก็ตื่นมาค่ะตื่นมาเห็นคนร้ายสองคน
ขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาหลังจากนั้นได้ใช้อาวุธสงครามและปืนขนาดเก้ามิลลิเมตร
คุณผู้ชมเราทำภาพกราฟิกจำลองให้ดูด้วยนะคะเพื่อง่ายต่อการเข้าใจ
นี่คือภาพขณะเกิดเหตุคุณละเอียดบอกว่าเนี่ยอยู่ก็มีคนร้ายสองคนเป็นชายค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาเลยแล้วใช้อาวุธปืนสงครามกระหน่ำยิงเข้ามาในบ้าน
ทุกคนตกใจค่ะต่างวิ่งหนีหลบกระสุนปืนสิคะรออะไรเพื่อความปลอดภัยนะคะ
ฟังเสียงคุณละเอียดส่วนเหตุการณ์รถชนกันเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์แรกแน่นอน
คุณผู้ชมฟังเสียงคุณละเอียดเบื้องต้นก่อนค่ะ
ตอนปืนดังเรายังไงเราหมอบไหม อยู่ในบ้านกี่คนนะคะคุณประดิษฐ์ มีลูก หมอบ สี่คน ๆไม่มี มีป้อมบยิงแม่ยายกับล้าน อืมแล้วคิดว่าสาเหตุที่มาเป็นอย่างนี้เพราะอะไรยิงผิดบ้านไหมหรือว่ายังไงหรือมีมูลเหตุอะไร

คุณละเอียดตอบนักข่าวของเราบอกว่าก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครเดี๋ยวที่เหลือให้นายจัดการ
นายเนี่ยภาษาปากใต้คือตำรวจเดี๋ยวให้ตำรวจจัดการนะคะ
คุณผู้ชมเหตุการณ์ถล่มยิงเหตุการณ์แรกผ่านไป

ตำรวจบอกว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่สองเนี่ย
เหตุการณ์รถชนกันนะคะ
เชื่อว่าปมสาเหตุการกลาดยิงครั้งนี้น่าจะมาจากก่อนหน้านี้
ลูกชายของนายละเอียดเจ้าของบ้านที่ถูกยิง
เขาไปดูเหตุการณ์รถจักรยานยนต์ก็คือมอเตอร์ไซค
ชนกับรถยนต์ที่ปากซอยก่อนหน้านี้
ซึ่งปรากฏว่าคู่กรณีฝ่ายหนึ่งอยู่ในอาการเมา
และพยายามที่จะหลบหนีคือแยกรถออกจากกัน
แต่ลูกชายของคุณละเอียดเจ้าของบ้านบอกว่า
ไม่ได้นะจะยกรถออกจากพื้นที่ไม่ได้
เดี๋ยวรอให้นายมาก่อนรอให้ตำรวจมาก่อน
ทีนี้แหละค่ะคุณผู้ชมฝ่ายผู้ชายที่เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค
แล้วอยู่ในอาการเมาเกิดการโต้เถียงชกต่อย
กับลูกชายของคุณละเอียดจากนั้นผู้ชายคนนั้นแหละ
มีอาการเมาค่ะพูดจาข่มขู่บอกว่าเดี๋ยวจะกลับมาแก้แค้น
นี่เป็นสาเหตุหรือเปล่าที่เกิดเหตุการณ์ถล่มยิงบ้านคุณละเอียด
คุณผู้ชมนี่นะนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้าที่จะมีเหตุกราดยิงที่บ้านคุณละเอียดนะคะ
แต่ตำรวจบอกว่าถึงกระนั้นก็ตามตอนนี้ยังไม่ฟันทงนะคะว่า
สาเหตุมันเกิดจากรถชนกันแล้วลูกชายคุณละเอียดไปแยก
แล้วเกิดเหตุการณ์ทะเลาวิวาสกันเดี๋ยวต้องเรียก ทุกคนที่เกี่ยวข้อง
มาสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปว่าเอ๊ะ
เหตุกราดยิงในชุมชนลำปำเนี่ยที่พัทธลุงเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่